คุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปอีกที่หนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ไปดูพิธีสืบชะตาช้างแบบล้านนา
งานนี้ช้างมาเยอะมาก

ไปกันที่ปางช้างแม่แตงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ที่นี่เขาจัดงานพิธีทำบุญสืบชะตาช้างแบบล้านนา
เนื่องในวันช้างไทยที่ผ่านมานั่นแหละ

ก็ได้มีการนิมนต์พระสงฆ์เก้ารูปครับ
มาทำพิธีสู่ขวัญสืบชะตาช้างและควานช้างครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคล
งานนี้มานับหน่อย
จำนวนช้างมีกี่เชือก

ซึ่งหลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีทำบุญแล้วนะครับ
ก็จะมีโต๊ะอาหารเพื่อเลี้ยงช้าง
นี่ดูแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม

แหมช้างแป้นดีอกดีใจแหละครับ
มีหมดสับปะรดแตงโมอ้อยสารพัดอย่างที่ช้างเขาชอบทาน
พอกินกันอิ่มน้ำสำราญก็ได้เวลาของการปะพรมน้ำมนต์
โดยพระที่มานั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าจะปะพรมน้ำมนต์แบบธรรมดามันไม่ใช่
นี่มันยุคไหนสมัยไหนแล้ว
ปี สองพันสิบเก้า กับยุคไทยแลนด์ สี่จุดศ

พัฒนาไปเรื่อยเพราะฉะนั้นการประพรมน้ำมนต์แบบยุคนี้
สมัยนี้เป็นยังไงไปดูกันครับ

ยังค่ะอันนี้เป็นการประพรมน้ำพระพุทธมนต์
ดูเครื่องไม้เครื่องมือดูทันสมัย
ถูกต้องคือลองนึกภาพดูนะ
ถ้าให้พระท่านปะพรมน้ำมนต์แบบเก่า
กับช้างทุกเชือกหกสิบสี่เชือก

นี่นั่งพ่นน้ำมนต์สบายใจ
แบบนี้ดีกว่าเย็นชื่นอุราแล้วก็โดนน้ำมนต์กันทุกตัว
ทุกเชือกแล้วก็ทุกคนทุกควานช้าง
ปกติแล้วเราจะเรียกพิธีปะพรมน้ำพระพุทธมนต์
แต่ว่าอันนี้เรียกปะพ่นน้ำพระพุทธมนต์

ฉีดน้ำมนต์พรมให้กับช้างทั้งช้างทั้งควานช้างแบบนี้
เป็นสิริมงคลกันนะครับถือว่าเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างช้านาน
และเป็นการอนุรักษ์ช้างแล้วก็ปลูกจิตสำนึกให้คนเนี่ยนะ
รู้จักคุณค่าของช้างไทย
เชื่อว่าคนไทยหลายคนเนี่ยรักช้าง
ชื่นชมแล้วก็ดูแลมันเป็นอย่างดีแหละถ้าหากว่าใครได้ใกล้ชิด
หรือว่าได้ไปเล่นกับเขาได้ไป ดูกับเขานะคะ ครับใช่ค่ะช้างนิสัยของช้างจริงๆเป็นสัตว์ขี้เล่นนะแล้วก็ช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองด้วย นะคะ อืม ค่ะ
ให้ได้เห็นพิธีแบบนี้ที่มีการอนุรักษ์สืบทอดกันมาเนี่ยก็ให้เยาวชนได้เห็นกันว่า
ช้างมีความสำคัญกับเมืองไทยของเรายังไงบ้างเนาะ